เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ

โอ้โห เปิดเรื่องมาก็บ่นสามีเลยนะครับ

ใครวะ หรือว่าโจร

เข้ามาตอนที่ไอ้แก่ไม่อยู่

หัวป้าบเลยล่ะครับแบบนี้มันต้องจัดการ
ยังยังไม่รู้ตัวอีก
นี่นะไอ้โจรแกเข้ามาดิ เห็น
นี้แล้วสงสารโจรเลยนะครับเจอแม่ไม้มวยไทยเข้าไปแบบนี้
อย่าอยู่เลยนี่แน่ โอ้ย อะไรของแม่เนี่ย

น่าคุ้นนะครับเราอะ

ที่แท้ก็คุณสามีนี่เองทำไมมาทำลับล่อล่ะครับ

เฮ้ยทำไมพ่อไม่รู้จักจำเล

พ่อหายไปไหนที่ไหนได้พ่อแอบย่องมากินขนม

นะคะไม่เชื่อแล้วถ้าเกิดว่าพ่อไม่อยู่แล้วแม่จะอยู่กับใครอะเป็นเบาหวานแล้ว สู่ขิดเลยนะ

ที่แท้คุณพลเมียก็เป็น
ต้องบอกเลยว่าโรคเบาหวานเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุ
และพบมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในคนไทยที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเลยนะครับ
ซึ่งสาเหตุที่วัยเก่ามีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้มากกว่าคนที่อายุน้อย
ก็เพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็จะมีการเสื่อมของตับอ่อน
ที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลิน
ที่เอาไว้ใช้ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดยังไงล่ะครับ
นอกจากนี้การที่อายุมากขึ้นยังอาจจะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน
หรือทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยออกฤทธิ์ได้น้อยลงเช่นกัน
วัยเก่าต้องฟังให้ดีๆเลยนะครับ
เพราะโรคเบาหวานเนี่ยมีความน่ากลัว
ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนของหลอดเลือดต่างๆทั่วร่างกาย
โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง
ทำให้เกิดหลอดเลือดแดงแข็งและตีบตันครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่สำคัญของคนไทย
การป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองตีบตัน
ก็คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ระดับความดันโลหิตและระดับไขมันในเลือดครับ

จะไม่ได้เป็นโรคที่แสดงอาการชัดเจนเหมือนโรคอื่น
แต่ผู้ป่วยก็ต้องพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ

และตรวจคัดกรองภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น
ไม่สามารถทำให้ระดับน้ำตาลลดลงเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องพึ่งการกินยาหรือฉีดอินซูลิน

พร้อมที่จะใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาล
โดยแพทย์จะพิจารณาการใช้ยา
ตามความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละรายนั่นเองครับ

อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ